บอกว่าตกลงแล้วศรีสะเกดจะได้ขึ้นชก

ล่าสุดเสี่ยหุยสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์เจ้าของค่ายนครหลวงโปรโมชั่นออกมายืนยันแล้วนะคะว่า
ศรีสะเกดไม่ติดโควิด

วันที่หกกุมภาพันธ์นี้เนี่ยติดโควิด
เพราะฉะนั้นไม่สามารถขึ้นชกได้แน่นอน
ทีมข่าวเราก็ร้อนใจค่ะโทรไปเลยโทรหาเสียหุยเลยนะคะ
ค่ายนครหลวงโปรโมชั่นตอนนี้อยู่กับศรีสะเกดที่อเมริกา
เสียหุยยืนยันนะคะว่าศรีสะเกดไม่ติดโควิดสิบเก้า
เดี๋ยวรอฟังคำชี้แจงอย่างเป็นทางการอีกครั้งเย็นวันนี้ตามเวลาสหรัฐ
ก็จะตรงกับเช้ามืดประเทศไทยวันพรุ่งนี้เดี๋ยวรอฟังแบบชัด
ย้ำศรีสะเกษไม่ติดโควิด สิบเก้า พร้อมขึ้นชกชิงแชมป์รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์
โปรแกรมถ่ายทอดสดศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นดวลคาร์ลอสคูเอดรัส หก กุมภาพันธ์นี้
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะคะ สิบโมงครึ่งเป็นต้นไปเปิดจอมาที่ช่อง สามสิบสอง ได้เลย เขาขึ้นชกแน่นอน